คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนที่แล้ว สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
เป็นสามีบีบคอฆ่าภรรยาจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพทิ้งเอาไว้ในรถโบราณเก่า
ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะล่าสุดตำรวจก็จับตัวสามีคนนี้ได้แล้วนะคะ
นายชายะวัย สามสิบแปด ปี ผู้ต้องหาชาวพม่า ถูกตำรวจสภแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นำตัวมาแถลงข่าวหลังนำกำลังปิดล้อมจับกุมได้บริเวณป่าฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ซึ่ง นายชายะคนนี้เนี่ยก่อเหตุฆ่าภรรยาของตัวเองก็คือนางติ้งลุงเรืองวัย สามสิบสี่ ปี
เป็นชาวไทยใหญ่เป็นลูกจ้างของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สานะคะ
ก็เสียชีวิตอยู่ในรถโบราณที่เลิกใช้แล้วบริเวณบ้านพักคนงาน สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
พลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
นายชายะเนี่ยได้นัดกับภรรยาไปที่รถโบราณดังกล่าวจากนั้นก็ร่วมหลับนอนกัน
แล้วก็ชักชวนภรรยาบอกว่าหนีไปด้วยกันเถอะ
เพราะว่าฝ่ายพ่อแม่ของภรรยาไม่อยากที่จะให้คบกัน
เพราะทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง
แต่ว่าภรรยาปฏิเสธไม่ยอมหนีไปด้วย
ก็เลยตัดสินใจฆ่าภรรยา
วิธีการฆ่าก็คือใช้มือนี่แหละค่ะ
บีบคอภรรยาจนขาดอากาศหายใจตาย
ซึ่งนายชายะเองก็เปิดใจนะคะว่า
ถึงเขาจะก่อเหตุลงไปแต่ก็ยังคิดถึงภรรยาอยู่
ถึงได้นำโทรศัพท์ของภรรยาติดตัวไปด้วยทุกที่ค่ะ
เป็นแฟนกันแล้วก็ในวันเกิดเหตุก็ก็ได้มีมีเพศสัมพันธ์กันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย

เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ก็มีเพื่อนร่วมงานของผู้ตายที่ทำงาน
อยู่ที่ส่วนจัดการต้นน้ำแม่สาเนี่ย

เพราะว่าญาติของผู้ตายย้ายออกไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุแล้ว
เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะกลับมาทำร้ายร่างกายอีก
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพแม่ริมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ